ตาวัยเก้าสิบสามปีนะคะซึ่งท่านเสียไปแล้ว
แต่ว่าก่อนเสียท่านสั่งลูกหลานไว้บอกว่า
ขออภัยนะคะกูตายห้ามใครเศร้า
และให้หามศพไปเผาไม่ให้เอาขึ้นรถ
สั่งเสียแบบนี้ลูกหลานก็ต้องทำตามนะ
บรรดาลูกหลานญาติพี่น้องของคุณตา
ว่าคุณตาเนยคณากูลอายุเก้าสิบสามปี
ช่วยกันหามโลงของคุณตาออกจากบ้าน
ในตำบลดอนตะโกอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขึ้นเรือนสังเค็ดแล้วก็แบกหามไปที่ชาปนกิจที่วัดสากเหล็ก
ในตำบลอินคีรีอำเภอพรมคีรี
ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร

คุณตาเนยเป็นช่างไม้ฝีมือดีนะคะ
มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับมีลูกเจ็ดคนด้วยกัน
ก่อนเสียเนี่ยเสียด้วยโรคชราในวัยเก้าสิบสามปี
เมื่อวันศุกร์ที่สองกุมภาพันธ์ที่มาที่ผ่านมา

ถ้าตายห้ามใครเศร้าโศกเสียใจ
เพราะเกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรม
และเมื่อตายไปให้หามใส่เรือนสังเข็ดโบราณไปเผาที่วัดสากเหล็ก
ห้ามนำศพขึ้นรถไปโดยเด็ดขาด
ซึ่งหลังจัดพิธีบำเพ็ญกุศลเสร็จเรียบร้อย
มีการเคลื่อนศพไปชาปนกิจที่วัดสากเหล็ก
ตามคำสั่งของคุณตาเลยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทั้งนี้เรือนสังเค็ดก็คือเป็นการสร้างบนคานหามสอดรับหลายอัน
เพื่อให้ลูกหลานช่วยกันหามศพครั้งละยี่สิบถึงยี่สิบคน
สร้างเป็นทรงสูงเหมือนประสาทเลยนะคะ
ระยะทางที่เดินไปลูกหลานเขาหามไปประมาณ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร

ระหว่างทางก็มีการผลัดเปลี่ยนกันนะคะ
เปลี่ยนเพื่อที่จะทำหน้าที่ตลอดเวลา
ลูกหลานก็บอกยินดีทำตามคำสั่งเสียของคุณตา
เพราะเชื่อว่าเป็นการปลูกฝังให้รักให้สามัคคี
ในหมู่เครือญาติวงตระกูลที่มารวมตัวกัน
สร้างเรือนสังเค็ดและช่วยกันหามไปที่วัดค่ะ ครับ